ขอบคุณมากคุณอรัชพรที่เป็นลูกคู่ให้ดิฉัน คุณนี่นะ
แต่ของเขามาแต่ของเขาของเราก็มานะคะ
เจ้าบ่าวค่ะนำขบวนขันหมากนะคะ
ไปขอสาวเจ้ามาเป็นเจ้าสาว
สองจุดหลักที่จะพาไปดูนี่ก่อนเลย
มากันเป็นขบวนเนี่ยนะคะบิ๊กไบท์
มาแบบแบบนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะเพราะเจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ย เป็นสาย biker
เขาเป็นประธานกลุ่มรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ที่จังหวัดเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวสุรินทร์ค่ะคุณผู้ชม
ชื่อว่าคุณเศรษฐดาเหาะชัยเข้ามาแบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะมารวมตัวกันที่ ลานหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันสุรินทร์ค่ะ
เคลื่อนขบวนกันไปแบบนี้นะคะโอ้โหบรรยากาศอบอวนไปด้วยความสุขค่ะ
ไปขอเจ้าสาวที่ ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านโคกเพชรตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์
ว่าที่เจ้าสาวของเขาก็คือนางสาววราลีบุญชูนะคะที่บ้านเนี่ยแน่นอน
ดิฉันในฐานะที่เคยถูกสู่ขอมาก่อนโอ้ตื่นเต้นค่ะคุณว่าที่เจ้าสาวจะตื่นเต้นมาก
ก็ไปแอบดูทางช่องหน้าต่างเอ๊ะเจ้าบ่าวมาหรือยังมาหรือยัง
แล้วขบวนขันหมากเป็นยังไงคึกคื้นเป็นพิเศษแบบนี้เห็นไหม
นี่เขามีการกั้นด้วยนะประตูเงินประตูทองก่อนที่จะไปรับตัวเจ้าสาวนะคะ
เพื่อนเจ้าสาวจะแกล้งแหละจะให้เจ้าบ่าวทำนั่นทำนี่อะไรกันไป
แล้วก็ต้องมีการแจกเงินแจกซองให้เพื่อนเจ้าสาวด้วย
ปิดนงปิดหน้าเขาบอกเป็นตามประเพณีของชาวพื้นบ้านสุรินคือเขมรใช่ไหม

สาวหล่อรวยร้อยล้านนางสาวปภาดาสิรินายกุล
เป็นสาวหล่อชาวกรสินยกขันหมากไปแต่งสาวสวย
นางสาววริสาสิงหราช
หล่อแต่งสาวสวยก็จัดงานยิ่งใหญ่แขกเยอะแยะมากมาย
สินสอด สามแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ทองห้าบาทและแหวนเพชรอีกหนึ่งวงนะฮะ
ทั้งสองคนคบหากันมาเก้าปีแล้ว
ผู้หญิงทั้งคู่คือความรักมันไร้พรมแดนแล้วล่ะ

จนมีธุรกิจคาแคร์ธุรกิจขายรถยนต์มือสอง
และบริษัทขนส่งมีรถนับหนึ่งร้อยคัน

และมีเงินทุนหมุนเวียนกว่าร้อยล้านบาท
แต่คือเขาไม่จำเป็นที่ต้องมีเงินสินสอดมากมาย
แสนก็พอที่เหลือเอาไปเป็นเงินในการทำธุรกิจต่อไป

พอประมาณ ใช่เงินที่เหลือก็ไปต่อยอดการทำธุรกิจ

อยากแต่งให้คนรู้ว่าเราสองคนก็รักกันอยู่กินกันไป
คือประกาศให้รู้แหละว่าคนนี้ของฉันคนนั้นของเธอนะ
ประมาณนั้นเอายินดีกับทุกคู่ที่แต่งกันไป
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแต่งกันเยอะแยะมากมาย